ผมคิดว่าการบังคับใช้กฎหมายให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
คือสิ่งสิ่งที่เป็นวาระเร่งด่วนและต้องเร่งทำ
คือไม่ใช่ว่าในทางเทคโนโลยีมันทำไม่ได้นะครับ

มันมีเทคโนโลยีที่สามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้ว
แล้วก็การหมั่นเช็คสภาพรถยนต์อยู่อย่างสม่ำเสมอ
การใช้น้ำมันที่มีกำมะถันต่ำ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี สอง เจ้าหลักๆ
ก็ทั้งบางจากและปตทก็เริ่มผลิตออกมาแล้วนะครับ
เฉพาะช่วงที่มันเป็นภาวะวิกฤตฝุ่นพวกนี้เนี่ย
การเลือกใช้น้ำมันที่ลดฝุ่น ได้เนี่ย
มันก็จะช่วยบรรเทาพวกเรื่องของวิกฤตมลพิษทางอากาศไปได้ในระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นในแง่ของการเผชิญเหตุเฉพาะหน้า
คือยังอาจารย์ทั้งสองท่านยังคิดว่าควรจะกำหนดเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
เรื่องเวลาเป็นเรื่องเรื่องที่ที่จำเป็นต้องใส่ใจครับ
ผมยกตัวอย่างตอนเช้านะ เปิดแอปพลิเคชันมาเห็นสีม่วงเลยตกใจใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเกิดการพองตัวของมลพิษทางอากาศ
ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงเวลาที่มันเกิดการพองตัวของมลพิษทางอากาศเนี่ย
การรองรับฝุ่นที่มันเกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆเนี่ย

มันก็เลยกลายเป็นไม่สะดวกก็เลยต้องไปเป็นช่วงกลางคืนแทน
ก็มีอีกปัญหาอีกแหละอย่างที่ท่านอาจารย์สนธิพูดว่า
มันก็ไปกระทบกับเสียงรบกวนช่วงเวลาคนพักผ่อน
คือตอนนี้เราจะอยากได้ทั้งหมดมันไม่ได้
เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเสียอะไรไป
แต่ผมยังมองว่าอย่างนี้คือว่ารถยนต์พวกนี้

ก็เป็นต้นทุนก็อย่างนี้คือผมมองว่าคือ
ในช่วงฝุ่นลดราคาลงได้ไหมนิดนึง
หรืออย่างเช่นเอาน้ำมันยูโรห้ามาขายในราคาถูกเนี่ย

ใช่ไหมแล้วก็ผมจริงมันมีมันมีหลายประเด็นนะที่ผมมองกรทมที่จะทำ

เช่นอะไรฮะเช่นในช่วงที่ฝุ่นรุนแรงเนี่ยนะ

การจราจรที่ติดขัดรถยนต์คนใช้รถเยอะ
ถ้าไม่ให้คนใช้รถก็คือก็ต้องไปช่วยเรื่องรถไฟฟ้า

หรือว่าให้ใช้ฟรีไปเลยในช่วงฝุ่นสองเดือนเนี่ย

อาจารย์ดิฉันเป็นประชาชนนะคะ

แต่แต่ว่ามันมีต้นทุนของการเข้าไป

ที่ผ่านมาเราไม่เคยมาคิดต้นทุนที่เสียไป

ไม่เคยมีใครมาพูดถึงตรงนี้เลยไง
เช่น สมมติการที่เราต้องสูดเอาสารก่อมะเร็งเข้าไป

รัฐบาลจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
คือผลสุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง

แล้วมันยังมีเรื่องร้ายแรงอีกหลายเรื่อง

สองจุดห้า ยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวาน

มากกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์อย่างมีนัยสำคัญ
ยังมีโรคอื่นอีกนะครับโรคตับโรคไต

แต่มันเป็นโรคอื่นต่างจากโควิดนะครับ
เพราะมันมันเป็นความกล้าหารในการตัดสินใจนโยบายไง
ซึ่งผมอยากจะสนับสนุนรัฐบาลว่าตัดสินใจไปเลย
เพราะว่านี่คือต้นทุนที่เป็นสุขภาพของประชาชน
ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในประเทศนี้คือทรัพยากรมนุษย์ครับ
อาจารย์เดี๋ยวช่วงที่สามจะถามเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวจะบวกเข้าไปกับบางอย่าง
ซึ่งเราไม่สามารถจะควบคุมได้แม้กระทั่งในจังหวัดในประเทศ
มันพาดพิงไปถึงความเป็นประเทศเพื่อนบ้านด้วยกัน
กระทั่งของเราถ้าผลิตแล้วมันไปประเทศเพื่อนบ้านเช่นเดียวกัน
ขอสั้นก่อนนะคะตกลงล้างถนนยังใช้ได้อยู่ไหมคะล้างถนนอาจารย์
ถนนเนี่ยอย่างช่วงที่ฝุ่นมันเยอะเนี่ยนะครับมันจะมี
เราพูดถึง สองจุดห้า นะ โอเค สองจุดห้า ก็ดีท้ายที่สุดมันก็จะตกลงอยู่ที่อยู่ที่พื้นถนน
ทีนี้ทำไมถนนถึงสำคัญเพราะว่ามันเป็นเส้นโลหิตใหญ่
ที่คนจะพ่อค้าแม่ขายรวมทั้งคนที่สัญจรไปมาจะอยู่สองฝั่งนั้นมาก
มันมีปรากฏการณ์อันหนึ่งครับในทาง งานวิจัยชั้นบรรยากาศ
ฟุ้งกระจายกลับมาอีกรอบหนึ่งบวกกับของเดิมที่มันมีอยู่
ต้องสูดเอาฝุ่นมากไปเป็นหลายเท่า เพราะฉะนั้นการล้างเนี่ย
คือการทำให้ถนนสะอาดตลอดเนี่ยทุกครั้งเวลารถวิ่งฝุ่นมันจะฟุ้งกลับอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นการทำให้ถนนสะอาดเนี่ยเป็นการปกป้องคนที่อยู่อาศัย
ซึ่งคนส่วนใหญ่จะอยู่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งถนนอยู่แล้ว
นะครับอันนี้คือคือเป็นวิธีการช่วยบรรเทาแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ อ่า

ผมก็เห็นด้วยนะว่าล้างถนนก็ช่วยช่วยบรรเทานะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะฮะ
การล้าง ล้างถนนก็คือว่าก็คือทำให้ไอ้ฝุ่นขนาดใหญ่มันออกไปแล้วแต่ฝุ่นขนาดเล็กมันยังอยู่ข้างบน
แต่ถ้าฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยนะยังอยู่ที่ถนนใช่ไหม
ถ้าเกิดเราไม่ล้างมันก็กระจายขึ้นมาคนก็สูดดมนะ
ก็เป็นการช่วยบรรเทานะแต่ว่าไม่ใช่เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ในการที่จะล้างถนน
งั้นขึ้นมาจากถนนนิดนึงเริ่มที่อาจารย์สนธิก่อนค่ะ
ละอองน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันมีหลายแบบนะคะมันมีทั้งแบบใช้น้ำเยอะจากตึก สูง ครับ สเปร ย์ลงมา
หรือแบบว่าเป็นเหมือนกับแบบเหมือนแบบละอองฝอยเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือละอองน้ำจากตึกสูงที่พ่นลงมาจริงแล้วก็ต้องดูว่าเม็ดน้ำมันขนาดไหน
คือถ้าเม็ดน้ำมันเล็กมากนะมันก็โอเคจับได้แต่ถ้ามันเม็ดน้ำใหญ่เนี่ยมันก็คงจับไม่ค่อยได้
มันก็ไม่ช่วยอะไรมากนะสำหรับในบรรยากาศนะในบรรยากาศที่อยู่ในบรรยากาศทั่ว
งั้นแปลว่าถ้าสมมุติพ่นละอองฝอยแบบฝอยมากแปลว่าใช้ได้เหรอคะ
มันก็บ้างช่วยได้บ้างแต่ว่าถามว่าดีไหมมันก็ไม่ใช่ดีทั้งหมด
ตกลงมันมันช่วยทำให้แบบฝุ่นจับแล้วก็แบบพอหนักปุ๊บตกลงพื้น
หรือว่ามันช่วยทำมันช่วยทำให้มันยังแช่อยู่ในนั้นคะ
คือคืออย่างเงี้ยคือน้ำน้ำน้ำที่จะพ่นลงมาเนี่ย
มันต้องมีขนาดเท่ากับเม็ดฝุ่นมันถึงจะจับกันได้ดี
ในหลักการของในการควบคุมและพิจารณา ที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างประเทศจีน
ค่ะ แล้วพ่นกันไปพอถึงจุดนั้นเนี่ยเขาคำนวณแล้วมันจะต้องมีละอองขนาดประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมครอน
มันถึงจะจับได้นะครับพ่นถึงร้อยห้าสิบเมตรมีการทำวิจัยมา
งั้นอาจารย์ค่ะคือถ้าเป็นละอองฝอยเนี่ยอย่างที่เราเห็นมันจะมีอย่างบางทีแบบว่าเอาไว้ตรงสะพานลอย

หรืออาจจะใช้รถพ่นน้ำแบบพ่นขึ้นไปหรือบางทีขึ้นไปอยู่บนตึกสูงแล้วก็พ่นลงมา

โอเค scope เฉพาะที่ตึกสูงก่อนแล้วกันเนาะ
คือการพ่นละอองน้ำที่มาจากตึกสูงเนี่ย
ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะทำให้ทั้งกรทมสะอาดขึ้นนั่นไม่ใช่นะครับ

มันทำให้ความชื้นสัมผัสรอบอาคารสูงขึ้น

พวกนี้อยู่สารพวกนี้มันชอบน้ำ
แล้วมันจะดูดกับน้ำจับน้ำทำให้ตัวมันอ้วนขึ้น
เมื่อถึงจุดหนึ่งปั๊บมันต้านทานแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้

ทีนี้อันนี้ส่งที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ก็คือ
มันจะช่วยปกป้องไม่ให้คนที่อยู่ในอาคาร
จะต้องมาสูดเอาอากาศที่มันเป็นพิษหรือมีฝุ่นอยู่มาก
ก็คือการการการสเปรย์อย่างต่อเนื่องจาก บนตึกสูงเนี่ยนะครับ
จะช่วยทำให้เขาเรียกอะไรฮะเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ภายในอาคารเนี่ย

จริงแล้วมันเป็นการปกป้องคนที่อยู่ในอาคาร
มากกว่าที่จะช่วยทำให้ทั้งกรทมสะอาด